จริงพอฟังข่าวอะไรพวกนี้บางทีมันจะมีจังหวะที่เครียด
เครียดคุณนี่คุณอริยาบ่นกับผมบอกว่าโอ้โหตอนนี้เครียดมากเลย
จริงคือมันกังวลไปหมดนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ข่าวเราเองก็พยายามหาอะไรมาเบรกให้คุณผู้ชมรู้สึกผ่อนคลาย
พาไปที่ของกินดีกว่าค่ะหน้าร้อนคุณสืบสกุล

ใช่ค่ะแต่ว่าที่จะพาคุณผู้ชมไปดู
เป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเผา
อย่าเพิ่งขมวดคิ้วอย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งแปลกใจ
นี่คือเชฟค่ะเขาดัดแปลงมาจากเมนูของขนมหวานญี่ปุ่น
เขาก็เลยออกมาเป็นนี่เลยข้าวเหนียวมะม่วงเผา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ย

อยากรู้ใช่ไหม กลิ่นมันจะหอมขึ้นไหมหรือว่ายังไงนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าเราไปคุยกับคนนี้มาแล้ว
คุณเบสค่ะคุณเบสหรือว่าเชฟเบสเนี่ย
เป็นเชฟอาหารไทยชื่อจริงของเชฟก็คือ
นัทธนนสิทธิปัญญพันธ์นะคะ
แล้วเชฟเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านอยู่ดีมีสุข
อยู่แถวถนนนิมมารเหมินที่เชียงใหม่
คือเชฟก็คิดค้นก็ดัดแปลงเมนูข้าวเหนียวมะม่วง
ของไทยไทยเนี่ยนะคะให้มันสร้างมูลค่าเพิ่ม
แล้วรสสัมผัสเนี่ยอร่อยหอมหวาน

เราก็คุยกับเชฟดูสิตั้งแต่ขั้นตอนการเอาข้าวเหนียว

คือเขาบอกว่าทุกปีเนี่ยช่วงช่วงนี้หน้าร้อนอะ
ทางร้านก็จะทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงขายอยู่แล้ว
แต่ว่าปีนี้โควิดระบาดยอดมันก็ตกสิคุณ

เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วเห็นพ่อค้าไงเอาพวกผลไม้มาโรยหน้าด้วยน้ำตาลเบิร์น
น้ำตาลเผาไฟก่อนที่จะกินนะคุณ
ทีนี้พอชิมปุ๊บอร่อยอะ
อร่อยปั๊บก็เลยเอามะม่วงน้ำดอกไม้สุกมาเผาไฟ
ดูสิคะ ขั้นตอนแล้วนะโรยน้ำตาลไปแล้วแล้วก็ พ่นไฟซะหน่อยนึง แล้วก็ burn burn หน่อย ใช่ค่ะ
ก็ไปทานกับข้าวเหนียวมูลน้ำกะทิน้ำใบเตยสูตรเฉพาะ
แล้วเขาบอกด้วยนะข้าวเหนียวของเขาต้องใช้ข้าวเหนียวพันสรรป่าตองเท่านั้น
มันจะเข้ากันกับมะม่วงที่เขาเบิร์นไฟหน่อย
จากข้าวเหนียวมูลมะม่วงเผาแล้วเนี่ยนะคะ
เชฟเบสยังบอกว่าก็มีข้าวเหนียวมูล ปลาแห้งมะม่วงปลาแห้งนะ
ข้าวเหนียวมูลกายาบูเล่กายาบูเล่นี่คือประยุกต์มาจากนี่ไงขนมฝรั่งเศส
ขนมสังขยาสิงคโปร์แล้วราคามันจับต้องได้ง่ายมากๆ

เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหพอราดน้ำกะทิราดถั่วเหลืองแบบนี้
น่ากินอะ ใช่ค่ะอยากลองใช่ไหม

เพราะว่าบางวันมันหมดก่อนที่ร้านจะปิดอีก
ร้านนี้เนี่ยนะคะเปิดตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ร้านอยู่ดีมีสุขเปิดทุกวัน
ส่งมาถึงกรุงเทพไหม เออแต่ว่าเอ๊ะ
มันจะถึงไหมนะมันจะเสียไหมนะ
ก็ไปทานกันได้นะ สำหรับคนที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ